ส่วนเรื่องที่หลายคนอยากจะขอดิฉันว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของกิน

มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอิ่มน้ำสำราญและมีความสุข
เพราะฉะนั้นช่วงแรกนี้มีภาพให้ทั้งสองท่านให้คุณผู้ชมได้ชม
ไปดูกันหน่อยว่าภาพอาหารเนี่ยมันคืออะไร
เชื่อเลยคุณผู้ชมต้องเดาไม่ออกแน่
นี่คุณใบตองคุณชนะคุณผู้ชม มันคืออาหารอะไร
มันใช่อาหารที่ไหนนี่มันป้ายแขวนหน้าบ้าน

เออไอเดียคุณดีแต่ต้องบอกว่ามันคืออาหารคุณชนะ

ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
มันเหมือนป้ายคติเตือนใจก็จริงแต่นี่มันกินได้

ถูกต้องเลยคุณใบตองคะเฉลยเลยแล้วกันว่ามันคือ

จริงหมูยออัดเป็นแผ่นแล้วก็พิมพ์เป็นข้อความแบบนี้
นี่ไอเดียเขาเก๋ไก่สไลเดอร์มากมายนะจ๊ะ
คือเพจนี้เขาเป็นเพจที่ใช้แสดงผลงานศิลปะที่สร้างสรรค์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปะด้านดนตรีอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้า
และหนึ่งในนั้นก็คือศิลปะบนหมูยอนี่แหละคุณผู้ชม

บอกได้เลยว่าหนึ่งเดียวในไทยก็ว่าได้ในโลกก็ว่าได้
ซึ่งหมูยอที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นี้นะคะน้ำหนักเขาเนี่ยเท่ากับหัวใจหนึ่งก้อน
หัวใจหนึ่งดวงส่วนคำแนะนำในการรับประทานมีบอกด้วยนะ
บอกว่าให้กักตรงคำว่าทุกข์เอาไว้กินเอง
แล้วเหลือตรงคำว่ารักให้คนที่คุณรักอยากจะให้เขากิน

เพื่ออรรถรสในการรับประทานให้อร่อยมากขึ้น
ไอเดียสุดบันเจิดนี้เป็นผลงานของอาจารย์จากคณะวิจิตรศิลป์และกลุ่มมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ที่เขาตั้งใจใส่ข้อความที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ในหมูยอก็เพราะว่า
อยากจะให้ได้ลิ้มรสความอร่อยของหมูยอแล้วก็เตือนสติไปด้วยนะคะ
ให้ข้อคิดคำคมเตือนใจไปด้วยนะคะ
แล้วหลายคนที่เห็นในเพจนี่นะก็สนใจติดต่อเข้ามาขอซื้อหมูยอเป็นจำนวนมาก
เพราะชื่นชอบในลักษณะรูปร่างหน้าตาของมันเก๋ไก่ไม่เหมือนใครแล้วก็ยังอร่อยด้วย
ไอเดียเป็นยังไงล่ะขอฟังเสียงของเจ้าของหน่อยค่ะ
หมูยอเนี่ยมันเป็น มันเป็นของอร่อยของโปรด
แล้วมันเป็นของ เอ่อ ที่เชียงใหม่เนี่ย คนเชียงใหม่เนี่ยก็นิยมชมชอบ
แล้วก็ทำเมนูได้หลายแบบมันไม่ใช่แค่ข้อความที่ถูกส่งมา
แต่มันไปถึงตัวคุณภาพของสินค้า
อยากเห็นมันอยู่ในเมนูอาหารแล้วมันจะทำยังไง

ชัดเจนยิ่งทอดข้อความยิ่งเด็ดยิ่งชัด
อย่าเปิดไฟแรง ไม่ไง ทำไม
มันก็กินไม่ได้แล้วมันก็สะท้อนด้วยว่าเราไม่มีสติ
เราอาจจะใจร้อนเกินไป เดี๋ยวนะ

แต่ถ้าใครนะอยากจะลองทานดูนะเขามี
เบอร์โทรศัพท์นะคุณผู้ชมเนี่ยโทรไปสั่งได้
หรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊คก็ได้นะคะ
เป็นไอเดียนะคุณผู้ชมทำองค์อาหารเดี๋ยวนี้

ลองคิดดูว่ามีไอเดียอะไรแปลกเก๋
ที่มันดึงดูดสายตาผู้บริโภคเนี่ย

นี่คุณจะสั่งแล้วเหรอคุณชนะ จะโทรไปสั่งไม่ได้แค่สั่งหมูยอนะจะสั่งให้แบบเป็นคำ
พูดที่ผมต้องการ เป็นคำคมมีอะไรดีอยากจะให้อาจารย์เขาทำ อย่างเช่นน่ารักก็ไม่เท่าไหร่ หน้าใหญ่อันเนี้ยแน่นอน แต่ อันนี้อาจจะต้องใช้หมูยอเยอะหน่อยนะคะคุณชนะ อาจจะต้องใช้หลายกิโลนะคะถ้าอย่างนั้นแต่ว่า
จริงอย่างที่เจ้าของเขาบอกนะคนคิดไอเดียเขาบอกว่านอกจากความคิดสร้างสรรค์แล้วคุณภาพก็เป็นสิ่งสำคัญมากในการค้าขายนะคุณผู้ชม